บอกว่าวันที่หกใช่ไหมค่ำคืนที่ผ่านมาของการจากไปกับงานรำลึกครบรอบ
แสดงการแสดงแสงสีเต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
ศิลปินเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพระเอกลิเกชายามิดชัย
การทัศนะโอมสิทธิเข้าไปด้วยพี่โอ่งสลักจิตพี่ยิ่งยงยอดบัวงามแม่ฮายอาภาพรแม่นางสิริพรพี่เกดอัมพรแหวนเพชร ขนเพลงฮิตเพลงดังของตัวเองไปมอบความสุขให้แฟนเพลงค่ะ เพียบเลย
บรรยากาศหน้าเวทีคุณขาวตบเข่าฉาดกันเลยสนุกมาก
คักมากแค่ได้ยินเสียงเพลงก็ลุกขึ้นมาเต้นหน้าเวทีพร้อม

ไปดูความม่วนความจอยค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยจ้า
ผู้ชาย ชอบจริงตรง ใจคนใจคนใจ
สิบหก สิบห้า หน้าหกสิบ
คุณผู้ชมคือเห็นบรรยากาศในงานใช่ไหม

แล้วคือปกติเนี่ยพี่ศิลปินนะขึ้นเวทีเนี่ย
โชว์เต็มที่อยู่แล้วแต่เมื่อวานมันเต็มที่กว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมฟังมาแล้วไง
ลอตเตอรี่ออกไปแล้วถูกกันทั่วหน้าก็เลยมีแรงเต้นมันกว่าเดิม
คุณผู้ชมสนุกสนานจัดเต็มแต่นิดนึงรู้ไหม
อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้ว
แต่เหล่าคนดังไปงานทั้งทีงวดหน้ามันก็ต้องมีต่อน้อง

ล้วงหายกันต่อเลยเพื่อหาเลขเอาไว้ให้แฟนบันเทิงไทยรัฐตามกันต่อ
หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
พี่เอชายาขอหน่อยล้วงลึกมาเลยได้เลขสองสามศูนย์นี่
ส่วนตัวแม่เรื่องตัวเลขแม่ฮายอภพรไม่ต่างเท่าไหร่
ห้า สอง สามเออนะคะก็เป็นเลขประจำของแม่ฮาย

ส่วนพี่ยิ่งยงคนดีคนเดิมของเราล้วงได้อะไรจ๊ะพี่จ๋าพี่ยงมา
นี่ แปดสองศูนย์เออนะคะครบเลยสามตัว ดูหน่อย
เอาเป็นว่าได้เห็นตัวเลขกันแล้วก็รีบจับจองหาสลากินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะจ๊ะ
รางวัลใหญ่งวดหน้าหนึ่งกุมภาพันธ์อาจจะเป็นของคุณคุณคุณ
และคุณที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วย
เอาจริงนะตอนนี้เขาเปิดขายแล้วหรือยังจะได้จับจอง
เขายังไม่เปิดแต่ให้เราแบบว่าเตรียมไว้ก่อน list ตัวเลขเอาไว้ก่อนเปิดปุ๊บ คว้าปั๊บเลย ทดไว้ ก่อนอืม
ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วมีเลขในใจ นำไปก่อน
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ